เอาละครับเราเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้
ด้วยความคืบหน้าคดีของลัลลาเบลที่เสียชีวิต
พริตตี้สาวที่ไปเสียชีวิตจากการไปรับงานที่บ้านย่านบางบัวทองนะครับ
แล้วก็ต่อเนื่องมีอีกหนึ่งคดีก็คือพริตตี้สาวอีกคนนึงที่ชื่อเดีย
มารับงานในคืนต่อจากลาลาเบลนั่นแหละวันเดียวกัน
บอกว่าเธอก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศ นะครับ
คดีของพริตตี้เดียคนที่อยู่ในงานปาร์ตี้รวมทั้งเจ้าของบ้าน
ทั้งเรื่องของซ่องโจรกับร่วมกันกระทำอนาจารย์
เพราะว่าพริตตี้เดียที่นั่งข้าง
ผู้ชายที่เป็นเจ้าของบ้านที่ชื่อตีเนี่ยนะฮะ
เธอบอกว่าเธอตื่นมาตอนเช้าเลย

หลับไปตอนไหนไม่รู้ตื่นมาตอนเช้าไปอยู่ชั้นสองของบ้านนู่น

ตอนแรกบอกว่ามีกางเกงมีกางเกงชั้นใน

ที่เธอพบเนี่ยคือกางเกงหรือกางเกงชั้นในของเธอ
เนี่ยถูกถอดไม่ได้ใส่
แต่ไอ้คราบอสุจิอยู่ที่ผ้าห่ม

ที่ในตีเขาออกมาเปิดเผย
คลิปจากฝั่งแก๊งโซฟาแดง
แล้วเดียก็ออกมาชี้แจงแล้ว อืม

หนึ่งในเจ้าของบ้านและผู้จัดงานปาร์ตี้นะครับ

ทองนนทบุรีนะครับวันนี้ นายนาธีสถิตพงศ์สถาพรหรือว่าตี
และนายชัยพลพันนาหรือคิวเขาเป็นสองพี่น้องนะครับ
ก็เป็นเจ้าของบ้านร่วมกันนะครับ ตอนนี้ได้สารได้ประกันตัวจากศาลนะครับ
หลังจากถูกออกหมายจับ บอกกับ ทีมข่าวนะครับ
บอกว่าได้ปรึกษากับทางทนายความแล้วตกลงจะรวบรวมหลักฐานและพยานต่างที่มี
แล้วจะฟ้องกลับพริตตี้เดีย รวมทั้งนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมที่เข้ามาช่วยเหลือด้านคดีความให้กับพริตตี้เดีย
ในข้อหาแจ้งความเท็จและสร้างพยานเท็จ
เพื่อให้สังคมได้รับรู้เรื่องจริงที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เป็นฝ่ายเขาต้องตกเป็นผู้ถูกยัดข้อหาแบบนี้
กับคิวบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยออกมาตอบโต้อะไรเลยนะเพราะไม่อยากให้เรื่องยืดยาว
แต่วันนี้เมื่อโดนรังแก่ก็ต้องลุกขึ้นมาสู้กัน
ก่อนหน้านี้เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้มีอิทธิพลมีคนหนุนหลัง
แต่ในความเป็นจริงแล้วเมื่อวานนี้พอเขาถูกออกหมายจับเงินประกันตัวยังแทบไม่พอ

เงินประกันตัวไม่พอต้องติดกำไรอีเอ็มอีกนะครับสารท่านก็เมตตาให้ประกันตัวออกมา
เมื่อหลักฐานเพียงพอเมื่อไหร่จะไปแจ้งความทันทีนะครับ
ที่ได้เผยแพร่ในวันนี้นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ
ตีนะฮะนี่ฮะ คลิปไม่กี่วิ โอ้
เขาบอกว่าคนที่คล่อมเขาอยู่ในงานปาร์ตี้เนี่ยคือเดีย อ๋อ
แล้วเขาก็นอนเฉยตอนนั้นเขาเมาจนหมดแรงนอนบนโซฟา
ฝ่ายหญิงขึ้นมาคล่อมเขาเขาก็นอนเฉยแล้วเขาก็หลับไปเลย
ตั้งแต่ตอนนี้เขาบอกเขาหลับไปเลย
แต่คลิปมันปล่อยมาแค่สักไม่ถึงสิบวิอะ อ่า ถ่ายแป๊บเดียว
เขาบอกว่านี่คือหลักฐานเด่นของเขาใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า
แต่เขาบอกอันนี้คือเขาตั้งใจจะให้เห็นว่า
ที่เดียบอกว่าถูกล่วงละเมิดไม่ยิน
ยอมพร้อมใจอะไรพวกนี้เนี่ยนอกจากไอ้คลิปที่นั่งดื่มเหล้ากับเขาเมื่อสักครู่ใช่ไหม
ตอนที่เขา กระดกกระดก อ่ายังมีคลิปเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่าเดียเนี่ย ที่ที่ สนุกสนานมีการเหมือนซบๆกัน
เป็นฝ่ายที่เข้ามาหาเขา อืมแล้วคลิปนี้เขาหลับ
แล้วเขาก็หลับไปเลยตอนที่ถูกนั่งคล่อม จนเช้าประมาณสิบโมง
อันนี้คือคืนสิบหกกันยายนนะครับวันจันทร์จนเช้าสิบโมงวันอังคารสิบเจ็ดกันยายน
เขาไปเปิดห้องนอนบนชั้นสองเพราะปกติบ้านเนี้ย
ห้องนอนของตีเนี่ยเขาอยู่ชั้นสองสองคิวเขาอยู่กับแฟนที่ชั้นหนึ่ง
ปรากฏว่าพบว่าเดียนอนอยู่ในห้องสภาพสลึมสลือแล้วเดียก็กลับออกไป
ส่วนห้องนอนที่ถูกกล่าวหาว่าเขาไปทำลายหลักฐานเอาเสือน้ำมันมาปูทับพื้นปาเก้
เพื่อจะปกปิดหลักฐานอะไรหรือเปล่าตีบอกว่าไม่ได้ปกปิดอะไรทั้งสิ้น
เขาก็แค่ทำความสะอาดเพราะบ้านมันรกมาก
ให้แม่บ้านมาจัดการก็เท่านั้นเองแล้วก่อนหน้านี้กองพิสูจน์หลักฐาน
เขามาเก็บหลักฐานทั้งหมดไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ไม่ได้ทำลายหลักฐานครับเพราะว่าวันที่เกิดเรื่องหลังจากนั้นอะ
พอถอเข้ามาลงพื้นที่เก็บดีเอนเอหมดแล้วแล้วพอถอก็เป็นคนพูดเองด้วย
ห้องลกมากเลยให้แม่บ้านมาทำความสะอาด
เขาก็เลยปูเสือน้ำมันโดยที่ไม่ได้ทากาวนะ
ต่อให้แบบว่าจะมาทำอะไรก็เก็บได้เหมือนเดิม หลังจากที่ไม่มีคลิป
แน่ใจนะว่าไม่ได้ทำอะไรเขา ค่อนข้างมั่นใจในระดับใหญ่ๆเลยเพราะว่า
คนเราเมาอะให้จริงนะไม่ให้ไปทำอะไรใครทำไม่ได้หรอก
เมาขนาดนั้นมันจะไม่มีแรงเหรอ สาบานด้วยลูกผู้ชาย
สาบานนู่นแล้วสารนู้นแล้วอย่างเราอะเราพยายามออกจากน้องตลอด
เท่าที่เห็นในคลิปตั้งแต่ที่ส่งมาแต่แรกแล้ว
ว่าเราไม่ได้แบบเข้าไปกอดเข้าไปนัวเต็มที่เลย
เราก็ฉากออกมานะ นี่นะฮะแล้วในตีก็ยังบอกว่า
ตอนนี้เขาเบื่อมากกับการเป็นข่าวรายวัน
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้นะพวกเขาเนี่ยพยายามปกป้องเดียนะ
เพราะว่าเดียเนี่ยมารับงานที่บ้านเขาตอนสี่ทุ่มต่อจากเบล
ก็เป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับที่เบลมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดของน้ำอุ่น
ในคืนเดียวกันเนี่ยเขาพอมีคดีของลาลาเบลเกิดขึ้นเนี่ย
ตีบอกว่าเขาไม่เคยเอ่ยถึงชื่อเดียเลยนะ ก็คือพยายามที่จะไม่พาดพิงว่ามันมีคนอื่น
หรืออะไรยังไงที่มันจะเกี่ยวข้องในวันนั้นอยู่ด้วย เขาใช้คำว่าเขาพยายามปกป้องเลย
เอ่ยถึงเลยแต่เดียกลับมาทำแบบนี้กับพวกเขา
พวกเขาก็มีหลักฐานที่จะต้องสู้อ่าทีนี้เดียเขาบอกหลักฐานคือคราบอสุจิ
นะฮะซึ่งตียืนยันว่าไม่มีแน่นอนนะ
เดียเอาผ้าห่มจากบ้านเขาไป แล้วบอกว่ามีคราบอสุจิติดอยู่ที่ผ้าห่ม
อืมซึ่งตีบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะมันคือผ้าห่ม
ของเขา จะของใครก็แล้วแต่แม้จะเป็นผ้าห่มของบ้านเขา
แต่มีคราบอสุจิตีบอกว่ามันจะไปแปลกอะไร ถ้าพบ อสุจิที่ร่างกายของเดียสิ
อันนี้อันนี้ถึงค่อยมาว่ากันว่าเออล่วงละเมิดหรือเปล่า
ไปทำอะไรหรือเปล่าแต่นี่มันพบที่ผ้าห่มไงตีบอก
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องคิดอะไรอยู่ว่าพี่ไปอนาจารย์น้อง
ถ้าหลังจากนี้มันเป็นในรูปนี้ถ้าเราหาหลักฐานได้
จะรู้ได้ว่าว่ามันไม่มีใครอุ้มสิบโมงเช้า
พี่เปิดประตูห้องเข้าไปเพื่อที่จะอาบน้ำไปให้ปากคำของคดีน้องเบล
พี่เปิดประตูไปพี่ยังตกใจมานอนตรงนี้ได้ยังไง
แต่ในเพื่อนกลุ่มเดียวกันก็ไม่มีใครพาขึ้นไปแน่นะ ไม่มีหรอก
ใครจะพาขึ้นไปเขาเมาเขาก็นอนกันหมดจากผ้าห่ม
ผ้าห่มมันอยู่ในบ้านถ้าจะมีคราบของพี่แปลกเหรอ?
ถ้าเกิดมันจะมีค่าอสุจิของพี่อยู่อะครับแปลกไหม
เพราะน้องเอาของจากบ้านพี่ไป ถูกไหมครับ อืม
แต่ถ้ามีบนตัวน้องเนี่ยเออน่าสงสัยแต่ถ้าเกิดว่าน้องยังเล่นไม่เลิกอย่างเงี้ย
เราก็ขอมีหลักฐานของฝั่งเราบ้างเพราะเรามีเยอะ
นี่ฮะคือเขาบอกก็ผ้าห่มเขาต่อให้เป็นคราบอสุจิของเขา
แล้วมันจะแปลกอะไรอืมในเมื่อคราบอสุจิมันติดที่ผ้าห่มไงอืม
มันไม่ได้อยู่ในร่างกายของพริตตี้เดียไง ค่ะ นะฮะแล้วตีก็บอกว่าเขายังมีคลิปเด็ดอีกหลายคลิปนะครับ
เพื่อใช้เป็นหลักฐานยืนยันว่าเขาไม่ได้ล่วงละเมิดไม่ได้อนาจารย์ทางเพศกับพริตตี้เดีย
ขอต่อสู้เพื่อความยุติธรรมให้กับตัวเองแล้วก็ฝากไปถึงนายอัจฉริยะที่มาช่วยพริตตี้เดียด้วยว่า
หากจะดำเนินคดีก็เอาให้ถึงที่สุด อย่าไปทิ้งเดียไว้กลางทางนี่พูดอย่างนี้เลย
บอกนายชะยะว่าอย่าไปทิ้งเดียไว้กลางทางก็แล้วกันถ้าจะดำเนินคดีก็เอาให้ถึงที่สุดนะ
นี่ก็เป็นห่วงจนถึงที่สุดเหมือนกันเนาะ อ่าแต่ว่าต้องฟังว่าทางเดียเขาจะว่ายังไง
ใช่เพราะว่าวันนี้เนี่ยทั้งคุณอัจฉริยะเองแล้วก็พริตตี้เดียเองก็ไปที่สพบางบัวทอง
คือไปเนี่ยเบื้องต้นเจตนาจุดประสงค์คือไปแจ้งความโมเดลลิ่งเดีย
เดลลิ่งเดียคือโมเดลลิ่งที่เป็นคนส่งลาลาเบลแล้วก็พริตตี้เดียเนี่ยไปทำงานที่บ้านนี้
แต่คดีของบ้านตีเนี่ยเขาแจ้งไปแล้วจนสารออกหมายจับไปแล้ว
ใช่ค่ะทีนี้เดียบอกว่าวันนี้พริตตี้เดียบอกวันนี้จะแถลงใช่ไหมคะ
ตอนแรกที่ไปถึงเนี่ยนะพริตตี้เดียมาพร้อมกับพี่สาวนะครับ
คุณอัจฉริยะไปถึงสพบางบัวทองก่อน
จากนั้นพริตตี้เดียกับพี่สาวตามมาแล้วก็หลบสื่อมวลชนเข้าข้างหลัง
ก็เข้าไปพูดคุยเอาหลักฐานเรื่องเกี่ยวกับเอกสารการจ้างงานต่าง
มีการพูดคุยกันที่ว่าโมเดลลิ่งเดียนี้มีส่วนร่วมในการที่ส่งตัวเธอ
ในวันที่สิบหกกันยายนก็คือวันเดียวกันกับลาลาเบลนั่นแหละอืม

ซึ่งจากการสอบสวนของพนักงานสอบสวนสพบางบัวทองก็บอกว่า
หลักฐานเนี่ยนำมาเพื่อยืนยันถึงการมีส่วนร่วมของโมเลลิ่ง
มีการให้ปากคำเพิ่มเติมประกอบสำนวนคดีที่ก่อนหน้านี้
ตำรวจได้ดำเนินคดีกับแก๊งบางบัวทองหกคนก็คือที่ออกหมายจับอะค่ะ
แล้วก็โดนไปสองข้อหาใช่ไหมซ่องโจรกับร่วมกันอนาจารย์
แต่ยังไม่ได้ดำเนินคดีกับโมเดลลิ่งไง
คือนี่เป็นภาพตอนที่เขาไปที่สถานีตำรวจสพบางบัวทองนะครับ
ระหว่างที่เขาอยู่ที่สถานีตำรวจเนี่ยมันจะมีข่าวเรื่องตีปล่อยคลิปออกมา
แล้วเดี๋ยวพอเสร็จ เสร็จธุระที่พบกับตำรวจที่สพบางบัวทองเนี่ย
ทั้งเดียกับนายอาชริยะได้ชี้แจงเรื่องคลิปของตีเอาไว้เดี๋ยวท่านรอฟัง

แต่ไล่ไปตรงนี้ก่อนตรงที่เขาไปแจ้งความโมเดลลิ่งที่จัดหาเขาไปทำงานที่บ้านนั้นก่อน
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกว่า พอให้หลักถงหลักฐานอะไรเพิ่มเติมไปอีกแล้ว
เพราะว่าต้องการที่จะแจ้งความเอาผิดโมเดลลิ่งร่วมด้วยกับแก๊งหกคนที่โดนออกหมายจับไปก่อนหน้านี้ ครับ
เจ้าตัวลงมาทีมข่าวก็ไปคุยกับพี่สาวของเดียก่อนพี่สาวเดียลงมาก่อน
ทีมข่าวก็ไปสอบถามนะคะว่าตกลงเป็นยังไงเนี่ยมัน
มีข่าวมาว่าอีกฝ่ายมีหลักฐานสำคัญปล่อยออกมาแล้วนะว่าน้องคุณเนี่ยโกหกหรือเปล่า
น้องคุณจริงแล้วชอบหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าลองฟังหน่อยแอบได้ยินเสียงมาเหมือนกัน
ก็แสดงว่าออกมาแป๊บนึงแล้วต้อง กลับ เข้าไปต่อ แป๊บเดียวแล้วเข้าไปก่อน
ใช่พี่สาวบอกไว้ว่าว่ายังไงเขามีหลักฐานว่าเดียพูดไม่จริง

ครับทีนี้อีกหนึ่งคนที่เราได้ไปพูดคุยมาคือแฟนของพริตตี้เดีย

แล้ววันที่ไปทำงานเนี่ยแฟนอะจอดรถรออยู่หน้าบ้านนะคะรอรับ
ที่เดียอยู่ในบ้านที่บางบัวทองที่จัดปาร์ตี้

หนุ่มจอดรถรออยู่ข้างนอกค่ะรอรับ
เขาบอกเลยว่าเขายืนยันอีกเสียงหนึ่งว่าเดียถูกกระทำอนาจารย์จริง
เพราะวันเกิดเหตุเขาจอดรออยู่ที่หน้าบ้านหลังนั้นนั่นแหละ

เพราะว่าเอ๊ะทำไมถึงเวลานัดแล้วเดียไม่

จอดรออยู่จนกระทั่งเห็นเดียเดินออกมาด้วยท่าทางสลึมสลือ
ถือผ้าห่มเปื้อนคราบอสุจิติดมือมาด้วยครับแล้วก็เล่าให้เขาฟังตอนนั้นเลยแหละว่า
เหล้ากับแก๊งนี้หนักมากจนหมดสติไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้มารู้สึกตัวอีกทีคือ
เพราะว่าตัวเองอยู่ห้องด้านบนชั้นสองในบ้าน เสื้อในก็ไม่อยู่ กางเกงในก็ถูกถอด ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง แล้วก็ไปเจอคราบอสุจิที่ผ้าห่มด้วย ครับ
ซึ่งแฟนของพริตติเดียบอกว่า เขาเคยได้ยินข่าวพฤติกรรมของบ้านหลังเนี้ย มาเหมือนกัน
ก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดออกมาแต่ก็อย่างที่บอกว่าระบุไม่ได้ว่าใครเป็นคนทำแล้วมันเกิดอะไรยังไงเพราะว่าเดียจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ในเนี่ยไม่ได้มีคราบอสุจิแต่ว่าไม่เรียบร้อยแต่คราบอสุจิเจอที่ผ้าห่ม
ประมาณนั้น ใช่เป็นผ้าของบ้านนู้น ซึ่งผ้าห่มเนี่ยน้องห่มอยู่
น้องเอากลับมาด้วยไหม น้องเอากลับมาด้วย เอากลับมา เอากลับมา
ทีนี้เราก็อดถามไม่ได้นะคะคำถามนี้ว่าเออแล้วคุณได้เห็นคลิปหรือยัง
ทางฝั่งบ้านนั้นเขาปล่อยออกมาว่าเดียก็ดูสนุกสนานกับปาร์ตี้ดีนะ
ก็ดูสนิทสนมกับในตีที่นั่งอยู่ข้างกันเห็นแล้วยังไงอะคุณคิดยังไง
เขาบอกเขาไม่ได้กังวลอะไรเรื่องนี้เลยเพราะเขารู้นิสัยแฟนของเขาดี
แต่เครียดที่ต้องมาสู้คดีกับเรื่องแบบนี้มากกว่า
ยืนยันว่าพยานหลักฐานที่มีจะสามารถตอบคำถามสังคมได้แน่นอน
คลิปเขายังเบลอหน้าเขายังตัดต่อแบบ ก็พร้อมให้เขาเปิดทางเราก็สู้เต็มที่ เราก็มีหลักฐาน เปิดครับ จริงผมก็ไม่ได้เห็นทุกอย่างนะแต่เปิดครับเพราะผมรู้นิสัยมันดีอยู่ว่ามันเป็นไงครับ คือเขาก็ พยายามบอกแล้วก็ชี้แจงนะครับ เพราะคนก็มีคำถามว่า
แล้วทำไมแฟนปกติรับงานสี่ทุ่มต้องเสร็จประมาณตีสามไม่ออกมาแล้วไม่ไปตามเนี่ย
เขาบอกเขาก็คิดว่าข้างในจ้างต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่กล้าเข้าไป วุ่นวาย
ว่าก้าวไก่อะไรก็จนนู่นอะ มองว่าเป็นงาน
ทีนี้มาถึงคลิปล่าสุดที่ฝั่งในตีได้เปิดเผยออกมา
บอกว่านี่ไงผมไม่ได้ทำอะไรเลยเดียซะอีกเป็นฝ่ายมาขึ้นคร่อมผม
ตามภาพที่ท่านได้เห็นไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่สอบปากคำให้ข้อมูลกับตำรวจในวันนี้เพิ่มเติมเสร็จ
ไม่ได้ทำอะไรเกินเลยไปกว่ามากกว่านั้น ไม่ได้บอกว่ายินยอมจะถูกทำอนาจารนะ
คือเธอยินยอมจะให้คนในบ้านนั้นทำอนาจารย์เธอนะครับส่วนตัวเธอเองในวันนั้นยืนยันว่าไม่ได้ดื่มเยอะนะ
แต่ทำไมมันถึงเมาแบบจนหมดสติไปขนาดนั้นได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
การที่อยู่อีกที่หนึ่งแล้วไปตื่นอีกที่หนึ่งในสภาพที่ตัวเองรับรู้ได้ว่ามันผิดปกติเนี่ย
อันนี้เนี่ยเธอบอกว่านั่นแสดงว่ามันมีเรื่องผิดปกติไงนะ ส่วนกระแสที่ว่าเธอไปเมามาก่อนหรือเปล่า
ก่อนจะมาบ้านหลังนี้ยืนยันว่าไม่ได้รับงานมาก่อนไม่ได้ไปเมาที่ไหนมาก่อนนะ
เพราะว่าโมเดลลิ่งเนี่ยบอกว่าทีแรกต้องให้เธอมาก่อนแต่เธอก็เลื่อนบอกว่าเดี๋ยวเข้ามาดึกหน่อยอะไรอย่างนี้
ก็เธอติดธุระจริงเธอก็เลยแค่แจ้งโมเดลลิ่งไปว่าเดี๋ยวจะขอเข้าไปที่บ้านงานสายหน่อยนะ
ส่วนที่เธอบอกว่า ส่วนที่ฝั่งตีบอกว่าเธอเนี่ยชอบตี เธอบอกว่าลองคิดดูก็แล้วกัน
คนเจอกันวันเดียวจะไปชอบกันได้ยังไง

เขายิ่งข่มขู่น้องเรียนเท่าไหร่
ว่าก็ต้องรอการตรวจพิสูจน์หลักฐานจากกองพิสูจน์หลักฐานต่อนะครับ
ใช่ค่ะคือตอนนี้เนี่ยมันต้องรอผลอย่างเดียวเลย
เพื่อความแน่ชัดที่สุดถูกต้องที่สุดนะคะ
ว่าสรุปแล้วเนี่ยอสุจิคราบอสุจิที่มันอยู่ตรงผ้าห่มเนี่ย
มันเป็นของใครอย่างไรมันจะได้สืบสาวราวเรื่องกันต่อไปได้
คือเราเห็นจากคลิปจากโพสต์จากอะไรต่างนานาเราก็ตั้งข้อสังเกตกันได้
คืออย่างที่บอกว่ามันออกมาเป็นมุมมุมมุมอะค่ะ
แต่เอาจริงก็คือต้องรอหลักฐานจากทางตำรวจนะ
เขาก็ต้องเอาอย่างรอบครอบรัดกลุ่มที่สุดนะครับ
ทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เธอบอกว่านะเธออ้างว่าอย่างนี้นะ
เธอก็เคยถูกหนึ่งในหกไม่รู้ใครนะ
แต่เป็นหนึ่งในหกคนที่ถูกออกหมายจับในคดีของพริตตี้เดีย

ใช่ เธออ้างว่าอย่างนี้นะ
โดยหญิงสาวคนนี้นะครับ ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าตัวเธอเคยเป็นอดีตคนคุ้นเคยของผู้ชายคนหนึ่ง
ที่เป็นหนึ่งในหกคนในแก๊งงานปาร์ตี้ที่สารออกหมายจับเมื่อวานนี้

แต่เธอเป็นคนคุ้นเคยของผู้ชายคนหนึ่ง
เธอบอกว่าตัวเธอเองไม่ได้เป็นเด็กเอ็นนะไม่ได้เป็นพริตตี้เอ็นเตอร์เทนอะไรนะ

หลายปีก่อนมีโอกาสรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งโซฟาแดงผ่านทางแอปพลิเคชันแอปหนึ่ง
ด้วยความที่ชายคนนี้เป็นนุ่มที่โปรไฟล์ดี
ดูแล้วมีความน่าเชื่อถือมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วเข้ามาจีบเธอ
เธอก็เลยตัดสินใจพูดคุยด้วย
ค่ะ นี่ฮะเธอเปิดเผยเรื่องราวกับคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
พอรู้จักกันได้พูดคุยกันสักพักหนึ่ง
หญิงคนนี้บอกว่าเริ่มสังเกตเห็นได้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนเจ้าชู้
แล้วก็ชอบไปปาร์ตี้หนักมาก
มีวันหนึ่ง ได้ชวนเธอไปเที่ยวไปกินเหล้า ด้วยความไว้ใจเธอก็ไป
ปรากฏว่าถูกมอมเหล้าจนหมดสติ
มารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือ อยู่บนที่นอนภายในห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ในสภาพที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศไปเรียบร้อยแล้ว
หญิงสาวคนนี้บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ แล้วเธอก็บอกว่าในวันที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับลัลลาเบลเนี่ยนะ
คืนวันนั้นอะวันวันนั้นอะจันทร์ที่สิบหกกันยายนเนี่ย อืม
ผู้ชายคนนี้ ที่เป็นคนคุ้นเคยที่เธอเคยคุ้นเคยและพาเธอไปล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย
ก็ชวนเธอไปร่วมงานปาร์ตี้ในวันนั้นด้วยนะ แต่เธอไม่ไป เพราะได้เห็นบรรยากาศภายในงานปาร์ตี้จากการที่ชายคนนี้มาชวนด้วยการวิดีโอคอล ค่ะ
แล้วดูแล้วมันไม่น่าไว้วางใจเธอก็เลยไม่ไป ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องกับลาลาเบลเป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมา
เธอเห็นภาพข่าวทั้งหมดแล้วตกใจมาก เอาเรื่องนี้ไปคุยกับเพื่อน แบบว่าเฮ้ยดูสิ เบลเขาแบบโอ้โหทำไมสพงสภาพถูกกระทำอะไรแบบเนี้ย
เพื่อนบอกว่า เนี่ยที่เห็นสภาพลาลาเบลเนี่ยนะ หมดสติถูกลากคอนโดอะ นั่นน่ะคือสภาพของเธอที่โดนลากขึ้นโรงแรมวันนั้นเลย
เพื่อนเป็นคนไปช่วย ใช่ แต่โชคดีที่ว่าเธอวันนั้นเธอรอดชีวิตมาได้ แต่ก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะ

เคยรู้จักกันมาค่ะเขาก็จะมีพฤติกรรมที่แบบ ค่อนข้างที่จะเมาทุกวันแล้วก็เหมือนชอบถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยแบบไม่ค่อยไว้ใจเขา แล้วก็เพื่อนๆที่รู้ข่าวรู้เรื่องก็ไม่ไม่อยากให้คุยอีกค่ะ
ก็เคยรู้จักกันแล้วก็เขาก็จะพาไป สถานที่แบบพวก ร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเรากินจนเมาอะไรประมาณเนี้ย
เราก็เราไม่รู้ว่าเขาตั้งใจจะมอมหรือเปล่าแต่เขาก็ เขาก็มีการแบบถ่ายวีดีโออะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็กับเพื่อนด้วยเพื่อนก็ไปเขาก็มอมก็เหมือนสเต็ปเดิมอะค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะแบบลวนลามเพื่อน
เธอก็บอกนะครับว่าจริงแล้วชายคนนี้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะฮะ
ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งอะนะแต่ก็อยากให้ไปใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ถูกมากกว่านี้อะไรอย่างนี้นะครับ
ก็เป็นคำที่เธอกล่าวอ้างบอกเล่ามานะครับ
อย่างที่บอกทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องอดทนใจเย็นรอสำหรับผู้ที่ตามข่าวนี้ค่ะ
รอหลักฐานที่แน่ชัดทั้งหมดจากตำรวจอีกทีนึงเพราะเชื่อว่าตำรวจเนี่ยเขาน่าจะมีรวบรวมเอาไว้เยอะแล้ว
เหลือรอมั่นใจนะคะทีนี้ฟังคุณชูวิทย์กันหน่อยดีกว่า
นี่ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นประเด็นนี้อย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
แต่นี่แตกออกมาหน่อยนะคะในแง่ของพวกโมเดลลิ่ง
คือคุณชูวิทย์เนี่ย ก่อนหน้านี้ก่อนจะมาทำงานการเมือง
หรือว่าพักหลังก็มาทำงานด้านสื่อด้วยนะครับ
ก็เคยทำธุรกิจอาบอบนวดอะก็อย่างที่ทราบกันอะ
อะไรยังไงเนี่ยคุณชูวิทย์เขามีประสบการณ์อยู่
ใช่เขาก็เลยออกมาเหมือนแง้มออกมานะคะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนโมเดลลิ่งสาย dark
ก็คือด้านมืด โมเดลลิ่งด้านมืด ใช่
นี่คือสิ่งที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดนะ คือเราอะส่งผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับคุณชูวิทย์เลยนะคะ
คือคนที่ส่งตัวให้ลาลาเบลไปพบเส้นทางจุดจบในชีวิตของเธอด้วยวัยแค่ ยี่สิบห้า ปี
ไป cast งง cast งานถ่ายโฆษณาใช่ไหมแต่โมเดลลิ่งสาย dark หรือด้านมืดที่ส่ง
เด็กไปรับงานเอ็นไปรับงานอัพยาหรือแม้กระทั่งรับงาน วี ไอ พี ที่มันจบลง
การมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ดูโครงสร้างกันหน่อยดีไหมคะ
คุณชูวิทย์ทำบอร์ดมาให้ดูแบบนี้เลยอ่า
เขาบอกว่าในวงจรของโมเดลลิ่งสายดาร์กที่ส่งเด็กให้กับลูกค้าเนี่ยนะ
โครงสร้างไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย
เริ่มต้นจากส่วนแรกเลยคือโมเดลลิ่ง
ตัวต้นต่อนะโมเดลลิ่งเป็นหัวใช่ไหมคะ

หลังจากนั้นส่วนที่สองก็คือลูกค้า นะ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะอุปสรรคอุปทานใช่ไหมอืม
มีผู้ลูกค้าทีนี้วิธีการติดต่อก็คือผ่านทางโปรแกรมแชท
ลูกค้าก็ติดต่อขอมาบ้างโมเดลลิ่งติดต่อเสนอไปบ้าง
พอตกลงรายละเอียดกันได้ทั้งสเปคเด็กรายละเอียด
การรับงานได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรค่าตัวเท่าไหร่
ตกลงได้ปุ๊บก็จะส่งเด็กให้กับลูกค้า
ส่วนโมเดลลิ่งก็หักหัวคิวหักค่าในหน้าจากเด็กเป็นรายไป

อ้าวถ้าหน้าที่ของโมเดลลิ่งสายดาร์กคือการจัดหาเด็กให้กับลูกค้า
แล้วหักค่าหัวคิวกินเงินแบบนี้เนี่ย
มันจะต่างอะไรกับแม่เล้าหรือมาม่าซังล่ะคุณชูวิทย์
ก็ในขบวนการค้าบริการทางเพศ
เล้ามาม่าซังส่งผู้หญิงไปขายบริการทางเพศ

ก็ไม่ต่างไงเพราะลักษณะการทำงานส่งเด็กของโมเดลลิ่งสายดาร์กอะ
มันก็ถือเป็นรูปแบบธุรกิจเพศพาณิชย์นั่นแหละ

ผมว่าเนี่ยนะเหมือนมาม่าซังเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพียงแต่ว่าไม่มีสำนัก
ไม่มีสถานที่ตั้งนะ
คำว่าไม่มีสถานที่ตั้งก็หมายความว่า ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง

ทักในไลน์แล้วก็เอาเด็กมาส่ง
ไม่ได้มีความหมายว่าอาจจะต้องอยู่เป็นที่
มีมาว่าซังมีใบอนุญาตมีสถานที่
ซึ่งตรงนี้แหละที่ผมบอกว่ามันอันตราย

มันอันตรายตรงที่ว่าคุณไปโดยที่คุณไม่รู้จักอะไรเลย
ไม่รู้จักสถานที่ไม่รู้ว่าข้างในแขกเป็นใคร
บางครั้งเข้าไปในสถานที่ลับที่ซ่อนที่ระโหฐาน
คุณก็ไม่รู้บางทีคุณจำทางไม่ได้ด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความเสี่ยงเป็นความเสี่ยงของเด็กที่ทำงานประเภทนี้ อย่างสูงครับ คือความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยนะคะก็มีทั้งเสี่ยงชีวิต
การติดยาเสพติดเสี่ยงการเอาตัวเข้าไปแลก
แต่มันก็ยังมีคนอีกหลายคนนะคะที่ตัดสินใจอยากจะเลือกเดินทางนี้
เพราะว่ามูลค่าของเงินมันค่อนข้างมาก
แล้วก็แลกกับการทำงานเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ถ้าคุณทำงานสุจริต คุณคิดว่าจะได้เงินเนี่ยเดือนเป็นแสนไหม
มันไม่มีทางอย่างเก่งคุณไปทำจบปริญญาตรีคุณก็ได้หมื่นห้าสองหมื่น
ให้เยอะเลยสามหมื่นถูกไหม
ทีนี้พอคุณไปทำอย่างเงี้ยครั้งหนึ่งคุณได้สองหมื่น แม่
ทำเดือนหนึ่งสักสิบครั้งได้ไปสองแสน
เกิดเขาดูแลโอ้โหคุณนี้ได้เดือนหนึ่งสองสามแสนสบาย
เป็นลูกเสียเป็นเมียน้อยเสียคือสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความคิดง่ายเกินไป
คุณไม่มีใครเขาจี้คอคุณไปเที่ยวหรือว่าไม่มีใครจับปาก
เช่นคุณกินเหล้าแก้วนี้กินหมดเลยนะ
เดี๋ยวพี่ให้ห้าร้อย อะ
ถ้ากินอีกแก้วหนึ่งให้พันหนึ่งเลย

เพราะว่าตัวเองพร้อมใจจะไปเสี่ยง
ก็เห็นไปทุกคนก็ต้องแต่งตัวไปยิ้มแย้มไป
ไปถึงไม่ใช่ว่าโอ้โหหน้าเงาหน้างอน
ก็เห็นยิ้มกันแล้วทุกคนแหละครับเพราะว่าอยากจะได้งาน
บทเรียนบทนี้เป็นบทสำคัญให้คุณเห็นว่า
คุณไปทำงานที่เสี่ยงอันตรายแบบนี้แล้วมันไม่คุ้ม
คุณไปทำงานเสี่ยงอันตรายแบบนี้คุณจะต้องเสียตัว
คุณจะต้องสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างรวมไปถึงอาจจะเสียชีวิต
คุณอาจจะติดยาเสพติดนะแล้วคุณยังหลวมตัวไปถึงเรื่องอื่นเยอะแยะ
รวมถึงอีกสิ่งหนึ่งคุณชุวิตก็ฝากเตือนมานะคะ
เพราะว่าไอ้การทำงานแบบนี้กลายเป็นเด็กเอ็นในโมเดลลิ่งสายดาร์กเนี่ย
ด้วยความที่โมเดลลิ่งสายดาร์กไม่ได้มีการตั้งสำนักอย่างเป็นหลักแหล่ง
แล้วติดต่องานกันก็ผ่านทางไลน์ตัวต่อตัวบุคคลต่อบุคคลลบแชทก็จบแล้วถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาจับมือใครดมอะกว่าจะตามเจอใครจะรับผิดชอบ
ก็เป็นสิ่งที่คุณชูวิทย์ก็ตีแผลให้เห็นนะครับ
ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีของลาลาเบลหน่อยนะครับ
วันนี้พลตำรวจรีสำริทตรงเตาผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด
ได้เรียกพริตตี้สาวมาสอบปากคำนะฮะก็เพื่อหาความเชื่อมโยงกับคดีที่เกิดขึ้น
ในพื้นที่กับทางบ้านที่จัดปาร์ตี้บางบัวทองด้วยนะครับ
เมื่อวานได้เรียกสอบปากคำพยานไปสามคนนะครับ ไปสอบนอกสถานที่
อีกสี่คนคดีนี้ยังเหลืออีกประมาณถ้าคิดเป็นสัดส่วนก็ร้อยละสาม
ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วตำรวจบอกว่าจะเร่งรัดให้เสร็จภายใน
สัปดาห์หน้า ผลชนสูตรศพของลาลาเบลนะครับตอนนี้แพทย์ได้ตรวจ
สอบไปแล้วหลายประเด็นทำให้คดีมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
จากการสอบถามแพทย์เกี่ยวกับ บาดแผลบริเวณอวัยวะเพศของผู้
ตายนะตำรวจบอกว่าขอย้ำว่าอย่างไม่เป็นทางการนะ ขณะนี้ทราบ
ว่าตำแหน่งของแผลเนี่ยมันอยู่นอกช่องคลอด อ่ามัน อยู่ข้างนอก
ข้างนอกนะครับแต่ ตำแหน่งของแผลที่อยู่นอกช่องคลอดเนี่ย
มันเกิดจากของแข็งไม่มีคม ซึ่งมันก็ตีความได้หลายอย่าง
แล้วก็เป็นแผลที่เกิดได้ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง ตอนที่เบลยังมี
ชีวิตอยู่ก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงในช่วงเวลาก่อนที่จะเสียชีวิตนั่น
แหละนะครับซึ่งยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า มันบาดแผลที่วัย
เพศแถวแถวนอกช่องคลอดของเธอเนี่ย มันเกิดจากอะไร แล้ว

ถามทางโทรศัพท์ไม่เป็นทางการเนี่ย ก็บอกว่าบาดแผลที่พบ
ที่มีชีวิต อันนี้มันก็ต้องไปพิจารณาในห้วงระยะเวลา

อันนี้ไม่คาดเดายังไม่เดาขอไม่เดาดีกว่า
โดนของแข็งไม่มีคมเขาก็ยกตัวอย่าง ได้หลายอย่าง
ของแข็งไม่มีคมแต่มันมันมันมันไม่ได้อยู่ในในทางเข้า
มันอยู่ทางด้านล่าง มันอยู่ทางด้านล่าง
เราไม่เข้าใจไง เราก็จะไปถามว่าไอ้ตรงด้านล่างมันอยู่ตรงไหน
มันใช่หนึ่งองคุลีที่เข้าไปหรือยังเหมือนกับอะไรทำนองนี้
บางทีถ้ามันมันไม่ใช่อยู่ในช่องทางที่จะเข้าเนี่ยมันอาจจะต้องต้องให้หมอเขาตอบ
เราก็ไม่รู้ไงไอ้ประเด็นนี้แต่จริงๆเราก็ถามมาแต่แรกแล้ว นะครับ
เรารู้แล้วว่าเกิดจากของแข็งไม่มีคมเป็นได้ทุกอย่าง
สำหรับพริตตี้ที่มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนในวันนี้นะครับ
ตำรวจก็พยายามหาแบบพวก สิ่งต่างที่จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีนะ
เธอเป็นผู้ที่เคยไปร่วมงานปาร์ตี้ที่บางบัวทองบ้านหลังนั้น
ในคืนวันที่สิบสี่กับสิบห้ากันยายนนะครับ
เป็นช่วงวันก่อนที่ลาลาเบลจะไปแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
ก็มาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนนะครับ
เกี่ยวกับพฤติกรรมของคนที่อยู่ในงานปาร์ตี้
แล้วก็เรื่องที่มีคลิปเผยแพร่ไปก่อนหน้านี้เป็นคลิปที่ในตีหนึ่งในแก๊งงานปาร์ตี้
กระดกเหล้า ประมาณสิบวินาทีนะฮะ
ตรงนี้ครับมีชาวเน็ตเข้าไป จับสังเกตนะ

เนี่ยมองไปข้างหลังที่เราวงแดงเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
ความจริงมันเป็นคลิปเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วมันชัดกว่านี้นะครับ

นั่นมันคือคนกำลังมีเพศสัมพันธ์กันหรือเปล่า
ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็ต้องรอการพิสูจน์ต่อไปนะครับ
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็ต้องรอผลอย่างละเอียดอย่างเป็นทางการจากทางแพทย์นะครับ
ที่สุดแล้วถ้าผลออกมาคาดว่าจะเป็นวันจันนี้หรืออย่างช้าก็ภายในสัปดาห์หน้านี่แหละ
ก็จะตอบข้อสงสัยหลายอย่างได้เกี่ยวกับ คดีที่เกิดขึ้นกับการเสียชีวิตของลาลาเบลนะฮะ
ทีนี้ตามภาษาคนไทยในช่วงของวันใกล้สิ้นเดือนนะคะ
หลายคนก็ติดตามข่าวนี้มาในแง่ของคดีด้วย
อีกฝ่ายหนึ่งก็ติดตามในแง่ว่าอืมมันเป็นคดีใหญ่เนาะ แล้วก็เป็นคดีสะเทือนขวัญด้วย ครับ อ่า
มันมีตัวเลขอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างเขาก็ไปสอดส่องหากันมาที่แน่เลยก็คือเรื่องของรถยนต์
เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้คุณแจ๊คกับคุณจิลออกมาพูดบอกว่าลาลาเบลมาสื่อสารกับเขา
บอกว่าช่วยด้วยอยู่ในรถคือให้เอาเอาพาออกจากรถหน่อยลาลาเบลยังอยู่ในรถ
รถสีดำเนี่ยของน้ำอุ่นใช่ที่น้ำอุ่นพาลาลาเบลไป คันสีขาวป้ายแดงเนี่ยของเบลเอง ไปที่คอนโด
ขับไปงานที่บ้านบางบัวทอง แล้วก็จอดทิ้งไว้นั่นแหละเพราะว่าตอนกลับเธอเธอถูกน้ำอุ่นพาไปอะ ถูกต้อง
คนก็เลยไปดูทะเบียนรถกัน ทั้งสองคันเลยสีดำทางซ้ายเราเขียนมาให้นะคะของน้ำอุ่นเนี่ยเป็นรถยนต์สีดำ ทะเบียน
ส่วนของลาลาเบล เจ็ดสามศูนย์เจ็ด อะ ทะเบียนรถสองคันอ่า ยังเป็น ป้ายแดงอยู่นะอันนี้ไม่นับอย่างอื่นอีกเยอะแยะนะ มีวันเกิดวันเกิดลาลาเบลสิบเก้า
กันยาสองห้าสามหกมีวัยเบนเจอร์เพศก็คือยี่สิบห้าปี
แต่เสียชีวิต สิบหก กันยา สองห้าหกสอง ในขณะที่อายุกำลังจะครบ ยี่สิบหก ปีในอีกแค่ไม่กี่วัน โอ้โห
ตัวเลขมันก็เยอะค่ะศูนย์ถึงเก้ามีหมดแล้วตอนนี้นะคะที่อ่านมา
ส่วนอีกหนึ่งคดีที่หลายคนก็สอหาเหมือนกัน

ก็ดูเลขอายุนะคะว่าปีนี้คุณเหมอายุเท่าไหร่ ใช่ค่ะ อายุสามสิบเอ็ดปี อ่าก็เป็นกลิ่นอายฮะ ก่อนวันลอตเตอรี่ออก